พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

แถลงผลการกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนวันปีใหม่
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพัน
สามารถจับกลุ่มผู้ที่ทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ได้รวม ห้าร้อยแปดสิบสี่ คดี ได้ผู้ต้องหา ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจับกุมได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คดี ผู้ต้องหา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คน
พร้อมของกลางอาวุธปืน ห้าร้อยสาม กระบอก วัตถุระเบิด สี่สิบแปด ลูกเครื่องกระสุนปืนอีก เก้าร้อยห้าสิบสี่ นัด
ยาเสพติดแบ่งเป็นยาบ้า สี่หมื่นหกพันยี่สิบ เม็ด ไอซ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า กรัม
เฮโรอีนยาอีและยาเค
ในส่วนผลการกวดขันจับกุม สิบ มาตรการหลัก
เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนในห่วงเทศกาลปีใหม่
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สอง มกราคม
มีผลการจับกุมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหก คดี ได้ผู้ต้องหา สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหก คน
พร้อมได้กล่าวชมเชยการทำงานของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ที่ร่วมกันปฏิบัติการครั้งนี้
และยังขอบคุณทุกภาคส่วนรวมถึงพี่น้องประชาชน
ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี